แม่ค้าเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้
แล้วแม่ค้าสองคนก็มาเสียบกุญแจบิด
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปถึงที่บ้าน

อ้าวรถที่ฉันขี่มามันไม่ใช่รถของฉัน

สลับกันเพราะว่ารถมันเหมือนกันเด๊ะค่ะ
รุ่นเดียวกันเลยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะ
แล้วจอดใกล้กันเลยเหรอ จ้ะจอดติดกันอย่างนี้ คู่กันเลย แล้วเจ๊รู้ตอนไหนว่าไม่ใช่รถเจ๊ ว่า รู้ตอนเช้า ว่าไม่ใช่รถเรา มันตะขอมันไม่มีของเรามันมีตะขอ เอาคุณผู้ชม รถฝาแฝด
ฝาแฝดแต่ที่งงคือต่อให้สลับกุญแจมันก็ไขกันได้
ดิฉันอาจจะไม่ได้เคยขี่มอเตอร์ไซค์จะถามคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
ส่งข้อความมาบอกไลน์หน้าจอตอนนี้หน่อยค่ะ
แต่ทีมช่างภาพของเราก็บอกว่ามันไขไม่ได้นะ
เออคือเคยเจอไหมว่ารถมันเหมือนกันรุ่นเหมือนกันสีเหมือนกัน
แล้วไปสลับไขกุญแจกันได้เหรอ
อยากฟังความคิดเห็นคุณผู้ชมหน่อยฮะ ค่ะ
ส่วนนี้นะคะคือคุณป้าบุญน้อยสอนบุตรดีอายุห้าสิบแปดปี
ป้าแกเนี่ยก็ขายอาหารตามสั่งก็ขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาที่สอนอ
จะแสดงความบริสุทธิ์ใจคุณตำรวจจ๋า
ฉันไม่ได้ขโมยรถไปนะจ๊ะแต่ฉันไม่ได้สังเกตเลยจ้ะ

เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ค่ะตอนเย็น
มีคนไปแจ้งความบอกว่ามอเตอร์ไซค์ของนางสมนาแตงเจริญ
ที่ใช้ให้ลูกสาวขี่ไปซื้อของที่ตลาดโดนขโมย
ตำรวจช่วยตามหารถให้หน่อยแล้วก็ประกาศทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าเนี่ยเป็นยามาฮ่าฟีโนสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จนสายเมื่อวานนะคะคือนางบุญน้อยแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาที่โรงพัก แล้วก็บอกว่าตำรวจ
ฉันขี่ผิดคันจ้ะ ให้ตำรวจช่วยตามหาเจ้าของรถตัวจริงให้หน่อย ครับ ไอ้ชันขันเออไอ้ไอ้
คันของฉันที่มีตะขอเนี่ยมันหายไปไหนล่ะตำรวจ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละคุณรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
สีเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเนี่ยขี่มาจอดเลย
พี่ใส่หมวกคนนี้เขาขี่มาจอด ใช่
แต่ว่าคันนี้มันมีแผ่นป้ายทะเบียนไง
เขาติดขอไข่กไก่สรศรีสามหนึ่งสองฉะเชิงเซา
รถนี้เป็นของคุณป้าบุญน้อยที่ขายอาหารตามสั่ง
แล้วก็มีตะขอติดไว้ใช่ไหมอย่างที่คุณป้าบอก
มันแตกต่างกันที่เบาะรถด้วยคุณแล้วก็ไอ้ป้ายทะเบียน
ทีนี้ป้าบุญน้อยก็บอกว่าวันนั้นฉันไม่ได้ดูป้ายทะเบียนจริง
ฉันเห็นว่าไขกุญแจได้ฉันก็ขี่ไปเลย
พอรู้ว่าไม่ใช่รถฉันก็รีบเอากลับมาคืน
พอได้รถคืนสลับกันทั้งคู่ก็ขอโทษขอโพยกัน
แล้วก็ขี่รถตัวเองกลับไปเหตุการณ์นี้จบนะคะ
แต่ที่ยังคาใจดิฉันอยู่ว่าเอ๊ะกุญแจคนละอัน
มันไขกันได้ด้วยเหรอ คนละคันได้หรือเปล่านะครับ